ก็อดถามไม่ได้นะว่าเอาเวลาพักที่ไหน

นะคะผอมลงหล่อขึ้น

ชุมแพรบอกว่าพี่ไม่เป็นไรแฮปปี้มากนะคะ
ถึงงานจะเยอะผมก็ไม่เหงา
มีเหงานิดหน่อยก็ชวนเพื่อนกินหมูกระทะ
กินเสร็จก็นอนนอนตื่นเสร็จก็มากอง

แซคมาชวนเชอรี่เลยค่ะไปฟังเสียงแซคหน่อยนะ
ถ้าถามว่าโสดมันดีไหมมันก็ดีนะ
เราอยากได้ทำอะไรก็ทำแล้วก็ไม่ต้องแบบว่า

เหงาฮะ เหงาฮะ พี่จะใส่ราคาเหงา

แมนครับนะคะสัมภาษณ์ไปสักพักไหลไปทางนู้นแล้วนะคะ

นี่ล่าสุดคุณผู้ชมแป๊บเดียวไม่ถึงนาที

ทำไมอะ ล่าสุดแซคชุมแพรเขาประกาศเลย

พี่พี่ข้าวทิพย์ธิดารินตัวจริงเขาก็น่ารักนะ

ประกาศผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐไปเลยว่า

ผมอยากจีบข้าวทิพย์ธิดาดี

เฮ้ยยังไงเนี่ยเรื่องจริงหรือเปล่าฟัง

เขินเขิน เอาถ้าเขินล่ะ

สวยครับเป็นผู้หญิงที่แบบบ้านแล้วก็น่ารักมาก

ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยฮะ ครับผมเดี๋ยวดูดูดูกันไปก่อนดีกว่า หัวเราะอร่อยอะ ชอบเออคงหัวเราะอร่อย ไม่คือจริงๆอะนางก็บอกว่าปลื้มเพราะว่าเอาจริงๆคน
แซวเยอะเนาะหนึ่งแล้วพี่ข้าวทิพย์สวยขึ้น แล้วเวลาเล่นกันน่ะคุณผู้ชมต้องไปดูในละครเขากุ๊กกิ๊กกันจริงฉาก
ล่าสุดที่ฉันดูนะคะ คือแบบว่าแซคชุมแพเนี่ยคือเอาเอาน้ำสาดข้าวทิพย์เพราะว่าข้าวทิพย์

จะมอมยานางเออแล้วนางเล่นแบบเข้าคู่กันจริงไม่รู้เขาอาจจะจีบก็ได้ คือแซกอะเขินข้าวทิพย์นะแต่ถามข้าวทิพย์สักคำหรือยัง
แต่ว่าที่ฉันชอบนะแซคเขาติดดีจริงวันนั้นไปเจอกันในงานอีเวนต์นะ
สงสัยจะง่วงรอคิวนานแซ็กก็เอาเก้าอี้มาเรียงยาวแล้วก็นอน
เอาเหรอ คิดว่าอยู่งานวัด
เขาเป็นคนสบาย สบาย
พอเห็นไหมฉันบอกว่าเชอรี่กับแซคเนี่ยยังไง
เออยังไงอยู่นะพี่แจ๊คแจ๊คต้องมาเจอเชอรี่สักแมตช์หนึ่งแล้วล่ะคุณผู้ชมนะแต่ต้องใส่คอเต่ามาด้วยอ้าวคุณผู้ชมค่ะ